คุณผู้ชมครับมาดูดราม่าร้านยำร้านดังที่ชลบุรีกันหน่อยนะฮะคือล่าสุดเนี่ยเขาก็เป็น
ตอนที่เขาเรียกลูกค้ามีจังหวะหนึ่งลูกค้าเดินมาเขาบอกโอ้โหลูกค้าเดินผ่านยี่สิบแปดรอบไม่คิดจะแวะซื้อยำบ้างเหรอ
ยี่สิบแปดรอบเลยเหรอคะ ลูกค้าก็บอกมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันจะเดินห้าสิบรอบฉันก็เดินได้
เออก็จริง เออสุดท้ายเป็นดราม่าโต้เถียงกันไป ล่าสุดลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องหมิ่นประมาทในส่วนของตลาดที่ให้ร้านยำไปเปิดก็สั่งปิดร้านยำนี้เป็นที่เรียบร้อยไปดูคลิปต้นเรื่องเลยครับ

มูกมันกดไอบานแล้วก็ลงทางอีก๑๐นาที
นี่สุดท้ายกลายเป็นดราม่าบังเกิด
คือลูกค้าเขาบอกว่ามันก็มันเป็นที่สาธารณะ
ร้านขายยำที่เขายืนไลฟ์อยู่เขาก็เดินกลับมา
แล้วพูดในไลฟ์ต่อก็เหมือนมีการแบบ

ขออนุญาตนะคะด่าลูกค้าเตี้ยบ้างอะไรบ้าง

คนเห็นก็โอ้โหคนที่อยู่ในไลฟ์เองก็ไม่พอใจ
ดังก็เอาเรื่องราวนี้มาแชร์เหมือนกันนะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าขอโทษนะคือทำไมมาทักแบบนี้มันเสียมารยาท
แล้วมาว่าเขารับหลังแบบเนี้ยเขามีสิทธิ์จะเดินนะ
เขาก็เอาเงินมาซื้อของกินของเขาตามตลาดที่นี่
เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะเจอหมินประมาทนะให้โอกาสมาขอโทษ
แล้วทางร้านยำเขาก็ตอบกลับไปว่าขอติดต่อเพื่อทำการขอโทษ
แต่เหมือนล่าสุดยังติดต่อกันเองไม่ได้
ถนนเก้ากิโลนะฮะตะบนสุรศักดิ์ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็ไปที่ร้านเจ๊เบียร์คนระยำนะเขาเช่าร้านอยู่แหละ
ก็ไปเจอเจ๊เบียร์นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านแล้วเขาก็เป็นคนในคลิปเองแหละนะฮะ
แล้วก็บอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันจุดยืนของร้านคือจริงๆแล้วเขาต้องการสร้างความเป็นกันเอง
ที่พูดไปมันก็เป็นการเรียกลูกค้าส่วนหนึ่งเพื่อความสนุกเท่านั้น
ทีนี้เราก็ไปถามทางด้านของผู้บริหารตลาด

นี่เรื่องเดียวตอนแรกเขามีการจ้างลูกลูกจ้างมาช่วยใช่ไหมล่าสุดเหมือนเจ้าของร้านก็ทักไปบอกลูกจ้างว่าไม่ต้องมาแล้วไม่ได้มีเงินจ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยนะฮะเออนะฮะ